ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะครับ
มีคุณตายุเจ็ดสิบแปดปีรายหนึ่ง

หลังได้มานะเอามาทดลองใช้
ปรากฏว่าขณะที่ใช้อยู่นะฮะ
คุณตาเปิดวาวแก๊สทิ้งเอาไว้
ทำให้แก๊สรั่วไหลออกมา

ประกายไฟ จึงทำให้แก๊สระเบิด
อืม เออนะฮะ เปลวไฟลุกท่วมบ้านเลยนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสข้าวของพังเสียหาย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลย
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะครับคุณตาเนี่ยลองเตาแก๊สใหม่นะฮะ
แล้วก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนี่เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
กำลังนำร่างของคุณตาสนั่นศรีมาอายุเจ็ดสิบแปดปีนะฮะ
ร่างของคุณตานี่ฮะนำร่างของคุณตานะครับ
แล้วก็นายคำพันธ์พรมมาอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์
เคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลชนแดนแล้วก็ต้องส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลพิศนุโลกนะครับ
หลังจากที่คุณตาทั้งสองท่านถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากแรงระเบิดของเตาแก๊สภายในบ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่ยี่สิบสอง
ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์รับศูนย์วิทยุรับแจ้งเหตุสภ.ชนแดน
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุแก๊สระเบิดก็รีบไปตรวจสอบแล้วครับ
ที่เกิดเหตุพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ก็คือคุณตาทั้งสองท่านนะครับ
คุณตาสนั่นเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านตามลำตัวถูกไฟไหม้ร้อยละแปดสิบ
ตาทั้งสองข้างเขียวช้ำแล้วก็ตาปิดสนิทนะครับใบหน้าหน้าอกแขนขาถูกไฟไหม้อาการสาหัส
ส่วนอีกคนนึงนะฮะก็คือคุณตาคำพันธ์พรมมาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ
คุณตาคำพันธ์เป็นเพื่อนบ้านกันซึ่งก็อยู่ในบ้านของคุณตาสนั่นในช่วงที่เกิดเหตุด้วย
ถูกไฟไหม้ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาทั้งสองข้างอาการสาหัสเหมือนกันครับ
คุณตาทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
อกจากนี้ในที่เกิดเหตุนะครับยังพบว่าแรงระเบิดของแก๊ส
สร้างความเสียหายภายในบ้านที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าถูกไฟไหม้หมดเลยนะฮะ
ขณะที่ฝ้าเพดานบ้านก็พังเสียหายด้วยนะครับ จากการสอบถามเพื่อนบ้านก็ทราบว่านายสนั่น
คุณตาสนั่นเจ้าของบ้านสั่งซื้อเตา แก๊ส มาใหม่ โอเค จาก นั้นกำลังวิ่งอยู่
พอคุณตาสนั่นได้รับของก็ลองดูฮะประกอบเตาแก๊สทันทีนะครับ
โดยมีคุณตาคำพันธ์เพื่อนบ้านก็คอยนั่งลุ้นอยู่ด้วย
การประกอบเตาแก๊สแล้วก็จะทดลองใช้กันเนี่ยนะครับ
ก่อนที่คุณตาสนั่นจะทำการประกอบเตาแก๊ส
คุณตาได้เปิดวาวถังแก๊สเพื่อทดสอบก่อน
อยากรู้นะลักษณะถังลักษณะวาวอะไรมันเป็นยังไงนะ
ใช่เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าประกอบเองมันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ
เรื่องของการเนี่ยเนี่ยอ๋อคุณสืบสกุลมันอยู่ใกล้กันด้วยนะ
คือต่อท่อต่อสาย ต่อท่อแก๊สเข้าเตา ก็ประกอบเองฮะ
มันก็ต้องเหมือนไขเหมือนบิดน็อตอะไรเหล่านี้นะฮะ
ตอนนั้นยังขันน็อตไม่สนิท
แก๊สมันรั่วออกมาในอากาศ
เมื่อประกอบเสร็จนะครับคุณตาสนั่นก็ทดลอง
นี่ บิดหัวเตาใช่ไหมจะ จุดไฟเนี่ยแล้วฮะ ค่ะ
จึงทำให้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่น นะฮะเปลวเพลิงเนี่ย
กระจายไปทั่วเลยทั้งคุณตาสนั่นและคุณตาคำพันธ์
ได้รับบาดเจ็บข้าวของที่อยู่ภายในบ้านเนี่ย

เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานนะครับ
สาเหตุของการเกิดแรงระเบิด

น่าจะเกิดจากการที่มีแก๊สรั่วอยู่ในอากาศ

เมื่อผู้ได้รับบาดเจ็บทำการเปิดเตาแก๊ส
ประกายไฟจึงทำให้ไฟเนี่ย
มันลุกติดไปทั่วห้องเลย

เอาอุปกรณ์มาต่อเองเชื่อมเองนะครับ
บางทีถ้าไม่มีความรู้ความชำนาญ
เรื่องของการต่อท่อก๊าซท่อแก๊สแล้วก็เปิดวาวอะไรเนี่ย
มันจะทำให้เกิดระเบิดแบบนี้ได้นะฮะ
อย่างกรณีนี้ที่เขาบอกไงว่าเขาขันน็อตไม่แน่น
ต้องระมัดระวังเรื่องของอันตรายกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ